ส่วนช่วงนี้คุณผู้ชมมอบสามคำมาแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามอบความอิ่มอร่อยให้
แต่ว่าความอิ่มอร่อยที่จะพาไปทานนั้นไม่ธรรมดา
มันแลกมากับความภาวะภาวะหวาดภาวะแล้วก็ความขนหัวลุก
ไปดูกันหน่อยครับนี่ต้องไปทางนี้
ยังไม่ถึงล้านนะยังไม่ถึงล้าน
แต่ถึงแล้วนี่คือป้ายของร้านนี้ครับร้านข้าวต้มปลง

อันนี้เราไปร้านข้าวต้มหรือเราไปวัดคะ
ถูกที่ครับไม่ได้ผิดลงศพผิดสาราแต่อย่างใด

เห็นโรงศพต้องมากินข้าวต้มร้านนี้
เอาโรงศพมาวางตั้งไว้เลยครับที่ร้านแห่งนี้นะครับ
อยู่แถวใจกลางตลาดโต้รุ่งถนนพิชัยสงคราม
ซอยสิบสองตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี

ดูการตกแต่งภายในของเขาสิครับ

โอ้โหมีทั้งโรงศพมีตลปัดพวงหลีดที่วางดอกไม้

ประดับประดาอยู่รอบร้าน
ถามคำเดียว ใครจะกล้าเข้าไปกินครับ ว่า

นั่นไงทำเป็นเล่นไป
ทั้งที่แต่งร้านแบบนี้
แถมร้านตั้งอยู่ตรงทางสามแพร่ง
เรียกได้ว่าความขนหัวลุกเข้ามาครบ

แต่ว่าลูกค้าเขาก็มาทานกันเยอะนะครับ
เพราะว่านี่มันแปลกจริง
มีทั้งวัยรุ่นไปจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่มาทานกัน
เพราะว่าความอร่อยครับ
ไม่ใช่เพียงแค่ร้านเขาตกแต่งแปลก
แต่ความอร่อยของร้านก็คือข้าวต้มของเขาเนี่ย

ลองไปถามเจ้าของร้านครับก็คือคุณมณฑลทองคำ
เขาก็เล่าว่าตนเองเป็นคนที่ชอบกินข้าวต้มอยู่แล้วนะ
อยู่มาวันหนึ่งปิ๊งไอเดีย
อยากจะเปิดร้านขายข้าวต้ม
แต่ว่าไม่อยากให้เหมือนคนอื่น

ถูกต้องสงสัยเลยคิดได้ละมั้งว่า
ส่วนใหญ่ข้าวต้มเนี่ยเรามักจะได้ทานในงานศพหรือเปล่า

ก็เลยทำร้านออกมาให้เป็นเหมือนแบบบรรยากาศงานศพ
แต่เอาจริงนะผมว่าถ้าอยากรู้เหตุผลจริง
ไม่ต้องไปเดาหรอกไปฟังเสียงเจ้าของร้านดีกว่า
ช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปหน่อยนะครับว่า
ทำไมทำไมถึงตกแต่งร้านให้ออกมาเป็นแบบนี้ล่ะครับ
คือได้กินข้าวต้มไปด้วยได้ศึกษาหลักธรรมไปด้วย
เพราะคนเรามันก็ต้องเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายจากไป
ธรรมดาเป็นสัจธรรมของโลก
ตามชื่อร้านข้าวต้มปลง
แน่นอนเมนูเด็ดเมนูยอดฮิตก็คือข้าวต้มปลงนี่แหละครับ
เป็นอะไรรู้ไหมก็คือข้าวต้มหมูแบบโบราณ
ราคาชามละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทก็คือพิเศษหน่อย
แล้วเนี่ยยังมีอย่างอื่นอีกนะซุกี้ซุกี้ซุกี้ก็มี
แต่ชื่อเขาก็แปลกก็คือซุกี้สวรรค์กับซุกี้นรก
คุณเลือกเอาแล้วกันว่าคุณจะขึ้นสวรรค์หรือลง

ไม่ใช่แล้วทำเป็นเล่นไปพอเปิดร้านแบบนี้
เขาบอกว่ามียอดขายนะครับวันละหมื่นวันละเป็นหมื่น
ไปที่บริเวณใจกลางตลาดโต้รุ่งถนนพิชัยสงครามซอย สิบ
ตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี

ร้านข้าวต้มปลงกินไปก็ปลงไป
คนเรามันก็ต้องดำรงชีวิตแบบนี้ต้องมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย

อิ่มแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่นตื่นแล้วก็หิว
บ่นอะไรเดี๋ยวจริงคือบ่น

ใช่ต้องเข้าใจชีวิตมันก็จะมีอย่างนี้แหละ

ใครที่ทำธุรกิจการขายของขายอาหารอะไรต่างนานาแบบนี้
เดี๋ยวนี้เขาก็ต้องมีแบบไอเดียมีการตกแต่งร้าน
หรืออะไรที่เป็นจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะ
ร้านนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเหมือนกันนะ
แต่ถามอย่างหนึ่งโรงศพเนี่ยยังไม่ได้มีใครใช้ใช่ไหม